อันนี้ก็เป็นเรื่องของการลักทรัพย์ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้เช่นเดียวกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะคะ

แล้วตระเวนลักทรัพย์เนี่ยอย่างน้อยเก้าครั้งแล้วนะ

บ้านอายการยังไม่เว้น ยังไปขโมยของได้อะ
แล้วมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ชัดเจน ลักทรัพย์เนี่ย
รวมรวมเก้าครั้งได้ไปเป็นล้านนะครับเนี่ยค่ะ
เป็นผู้ชายอายุสิบเก้านะเขามากับผู้หญิงเมื่อสักครู่
ภาพเมื่อสักครู่เขาขี่รถจักรยานยนต์กันมาแล้วก็ผ่านหน้าบ้านหลังนึง
ด้อมด้อมมองมองรู้ว่าบ้านนี้ไม่มีคนก็เข้าไปเลยเนี่ยค่ะครับ
ผู้หญิงเขาก็ใส่หน้ากากอนามัยเอาไม้ดันกล้องวงจรปิดด้วยอะ
แต่พองัดเข้าไปมันมีกล้องอีกตัวไงเลยเห็นภาพนี้ไง
ชัดเลยตัว เลยเห็นภาพเนี้ยเต็มเต็มเนี่ย
โอ้โหเนี่ยเลย ช่วยกันดูสิดูสิ
ดูช่วยกันเนี่ย เต็มเลยหน้าตา
ไม่ต้องสืบอยู่เลยอย่างนี้ ชัดเจนชัดเจน
ไม่รู้ว่ามีกล้องมุมนี้ โอ้โห แอบกันใหญ่
ดูครับพฤติกรรมคนร้ายเวลามันเข้ามา เนี่ยคุณผู้ ชม ใช่ ดู สีหน้าแววตาดูท่าทางนะ
ย่องไงเรียกย่องเบาไงถึงเรียกไอ้พวกโจรย่องเบาอย่างเงี้ย
นี่หันขึ้นมามองให้เลยเห็นว่ามีกล้อง ทีนี้ตกใจเลยสิ
เรียกแฟนเลยอะโบกเรียกเลยอะ เธอเธอโป๊ะแตกแล้ว
โอ้ แล้วดูหน้าคนร้ายตกใจ โอ้โหหน้าซิดเลย
โอ้ เอาแฟนไปก่อนเลยเอาไปก่อนเลยเฮ้ย ไม่รอกันเลยเหรอ
ดูสิเนี่ยเนี่ยมากันทั้งคู่แบบนี้
อันนี้ตอนที่ขี่จักรยานยนต์มาหน้าบ้านเขาวนมาวนใช่ค่ะ
วนดูว่าบ้านนี้ไม่มีคนอยู่แน่ก็เลยเข้าไป
จุดหน้าบ้านนี่สวมหน้ากากอนามัยแล้วดันกล้องหนีก่อน
แต่ไม่รู้ข้างในเขาก็มีกล้องจ้าแล้วเห็นชัดจ้า
ก่อเหตุไปจนโอ้โหจะเสร็จอยู่แล้วหันมามองอ้าว
มีกล้องตรงนี้เห็นภาพเต็มเต็มดูสิเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลเสม็ด
อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะสองคนนี้ชื่อว่านายสุภกิจโภคทรัพย
อายุสิบเก้าปีและนางสาวกนกวันจันทองสาอายุสิบเก้าปีเขาเป็นแฟนกันนะคะ
ตำรวจสพเสม็ดจับได้ที่บ้านในหมู่สามตำบลเสม็ด
ของกลางมีทีวีเครื่องหนึ่งโทรศัพท์มือถือสามเครื่อง
แหวนแต่งงานหนึ่งวงรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
และที่น่าตกใจก็คือเนี่ยนายสุภกิจเนี่ยบางทีก็ให้น้องชายไปร่วมก่อเหตุด้วยนะ
แล้วน้องชายเด็กอายุสิบสอง ไปร่วมก่อเหตุกับเขาด้วย
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนลักทรัพย์ตามบ้านเรือนประชาชน
ไม่เว้นแม้แต่บ้านของอายการจังหวัดชนบุรีอายการจังหวัดนะคะ
อันนี้คืองานใหม่ใช่ไหม โอ้โหดูสิ
บอกเลยว่าก่อเหตุมาแล้วเก้าครั้งครับ ในท้องที่สภ.เสม็ดในเจ็ดครั้ง
ครับสพแสนศุกร์ครั้งหนึ่งสพดอนหัวล่อหนึ่งครั้ง
รวมรวมแล้วได้ทรัพย์สินไปเป็นล้านนะคะ โอ้โหไม่น้อยนะ
ประมาณหนึ่งล้านบาทนะคะพอได้อะไรไปก็จะเอาไปขาย
เอาเงินมาจ่ายค่าเช่าบ้านเอาเงินมาผ่อนรถ
เอาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอืมนายธีรทันองคเลิศวงอายุสามสิบเอ็ดปี
นางสาวปริยากมลนาแพงซึ่งเป็นแฟนนะคะ
เขาเป็นเจ้าของบริษัทจัดหางานแล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหาร
ที่ผู้ต้องหาเคยทำงานอยู่ไปโรงพักเลยค่ะ
ไปตรวจสอบทรัพย์สินเพราะว่าบ้านของเขาถูกงัด
ถึงว่าถึงถูกไล่ออกจากงาน บ้านถูกงัดของหายไปยี่สิบกว่ารายการ
พระเครื่องก่อหายสอยคอทองคำเครื่องเพชรแหวนแต่งงาน
ห้าแสนกว่าบาทดังนั้นแหวนแต่งงานของกลางที่เจออะครับ
ที่ไปจับผู้ต้องหาสองคนไม่รู้แหวนแต่งงานใครอืม
แต่งงานเจ้าของร้านนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเนี่ยค่ะ
แหวนแต่งงานเนี่ยหกหมื่นกว่าบาทนะ ดีใจค่ะได้คืน
แต่ว่าไม่ไม่ทุกรายการไม่เป็นไร ขอให้จับคนร้ายได้ อืม
ต้นนี้เราก็มีแหวนแหวนนะแหวน ยังได้ได้ไม่หมด
แหวนอีกแหวนอีกสองวงค่ะที่เป็นแหวนแต่งงานของที่วัด
ได้คืนมาด้วยรวมมูลค่ารวมมูลค่าประมาณอะไรฮะ
รายการที่หายใช่ไหมคะ ไม่ใช่ตรงตรงตรงนี้ที่ได้ที่เจอนะ
วงเดียวหกหมื่น ใช่ค่ะ หกหมื่น ให้วงมีกี่วงครับ
ทั้งหมดสามวง รวมรวม สองวงนั้นอีกประมาณน่าจะประมาณสามหมื่น
เกือบแสนนะ ดีใจนะที่ได้ของคืนนะ ใช่ค่ะ
เห็นว่าลูกน้องผู้ชายเนี่ยเคยเป็นลูกน้องเก่าแล้วไงฮะ
ใช่ค่ะเป็นลูกน้องเก่าที่ร้านอาหาร แล้วคือเขาทำงานไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ
ก็เลยปลดออกครับแต่ว่าออกจากร้านมาหลายเดือนแล้ว
แสดงว่าพอถูกไล่ออกก็ย้อนมาขโมยของบ้านเขาเลย โอ้โหอ่า
ก็ถูกแจ้งข้อหากันไปนะคะร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ครับควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
หลายเหตุการณ์ก็ต่างกรรมต่างวาระก็บวกโทษไป
คือดูมูลค่ารวมของทรัพย์สินที่ก่อเหตุเก้าครั้งแล้วล้านกว่าบาทเนี่ย
คือดูเหมือนเยอะค่ะแต่ไอ้พวกเนี้ยมันได้เป็นครั้ง
ครั้งใช่ไหมพอได้มาขายเงินหมดขโมยอีกขายขโมยอีกคือรักทรัพย์เป็นอาชีพ